ว่าเริ่มต้นของเราวันนี้นะครับ เริ่มด้วยการช่วยหมวดจรูนคิดกันหน่อยกันแล้วกัน
ค่ะ ว่าจะเอาเงินไปทำอะไรดี ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เงินจากการถูกหวยสามสิบล้านหวยมหากราบหวยสามสิบล้านกาญจนบุรี ค่ะ
ตอนที่เริ่มต้นคดีถูกครูปรีชาฟ้องว่าไปเอาลอตเตอรี่ของเขาเนี่ย
ไปขึ้นเงินเนี่ยนะ ศาลท่านก็เลยอายัดเอาไว้ก่อน
ใช้ไปแล้วประมาณสักห้าล้านกว่ากว่า ค่ะ
เหลืออยู่ยี่สิบสี่ล้านกว่ากว่านะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ที่เราติดตามข่าวสารกันมาตลอดนะครับคดีที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งเป็นสารชั้นต้นท่านก็ตัดสินไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้ ที่
นายปรีชาไคร่ครวนหรือว่าครูปรีชายื่นฟ้อง หมวดจรูนวิมูลนะครับ
เกษียณที่กาญจนบุรีนะครับบอกว่าไปยักยอกทรัพย์ของเขา
เอาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
ห้าสามสามเจ็ดสองหกห้าใบสามสิบล้านไปขึ้นเงิน ค่ะ
ต่อสู้กันในศาลมาปีกว่า สารชั้นต้นที่กาญจนบุรีพิพากษาว่า
คดีนี้ไม่ใช่ทรัพย์สินของโจทย์
ก็คือลอตเตอรี่ที่มาฟ้องเนี่ยไม่ใช่ทรัพย์สินของครูปรีชา อืม
ครูปรีชาจึงไม่ใช่ผู้เสียหาย นี่ฮะนั่นก็เท่ากับว่า ค่ะ
ทางฝั่งของหมวดจรูนก็ไปยื่นต่อสารว่าที่อายัดเอาไว้เนี่ย
เงินยี่สิบสี่ล้านเนี่ยก็ขอให้ยกเลิกการอายัด อืม
วันนี้สารนัดฟังคำพิพากษาหรือว่าคำสั่งนะครับ
เรื่องที่ขอถอนอายัดนะครับหมวดจรูนก็ไปกับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ที่เป็นทนายความดูแลคดีนี้ให้ไปที่ศาลกาญจนบุรี
ฟังคำสั่งสารกรณีขอถอนอายัดเงินรางวัลนะครับอ่า
สารท่านก็ใช้เวลาไม่นาน นะฮะขึ้นศาลไปช่วงเช้าสิบโมงครึ่ง ค่ะ
ดูสีหน้าแววตาก็รู้ครับหมวดจรูนกับทนายสิทธา
แล้วก็ภรรยาลงมาเนี่ยดูสิฮะยิ้มมีสง่าราศี นะฮะ ค่ะ
อ่าก็ บอกว่าศาลท่านได้ถอนอายัดเงินยี่สิบสี่ล้านบาท
เรียบร้อยแล้วเป็นการถอนอายัดโดยไม่มีเงื่อนไข
ทนายสิทธาบอกว่าเมื่อสารส่งเรื่องไปยังธนาคารกรุงไทย
วดจรูนก็จะสามารถถอนเงินจำนวนนี้ได้ซึ่งที่ผ่านมาก็มั่นใจมาตลอดอยู่แล้ว
ว่าสารต้องสั่งถอนอายัดเงินรางวัลอย่างแน่นอนและวันนี้ทุกอย่างก็ออกมาอย่างชัดเจน
มีคำสั่งให้ยกเลิกคำสั่งที่คุ้มครองชั่วคราวนะครับอายัดอายัดเงินของคุณลุงจรูญนะครับ
คดีนี้เนี่ยนะครับศาลได้มีเหตุผลในคำสั่งนะครับ
ท่านบอกว่า ในมูลคดีนี้เนี่ยมีการฟ้องกันเพราะว่า
ใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับทางครูปีชาเขาก็อ้างว่าเขาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์
แต่ว่าในคดีอาญาเนี่ยศาลได้มีคำพิพากษาชัดเจนแล้วว่า
ทางครูปรีชาเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ครอบครองสลากแล้วก็ไม่มีส่วนในเกี่ยวกับสลากพิพาทนี้เลยนะครับ
จึงไม่มีอำนาจฟ้องการที่ไปอายัดเงินของคุณลุงเนี่ยยี่สิบกว่าล้านนะครับ
ทำให้คุณลุงจรูญเนี่ยรับความเสียหายอาจจะต้องมีการฟ้องร้องกลับไป
ในเรื่องของคดีแพ่งด้วย หมายถึงค่าเสียหายที่เวลาล่วงเลยมาแล้วไม่ได้เงินไปใช้อย่างนี้ถูกไหม

ส่วนหมวดจรูนนะครับบอกว่าก็ดีใจนะที่ได้รับความเป็นธรรม
จากนี้ไปก็คงไปปรึกษาหารือคุยกันในครอบครัวว่าจะเอาเงินไปทำอะไรกันนะฮะ
อ่าตอนแรกเคยคิดว่าจะเอาไปสร้างห้องแถวแต่ตอนนั้นก็ต้องล้มเลิกไป
เพราะว่าพอมีคดีความแล้วเงินถูกอายัด
คิดว่าจะไปทำเป็นสร้างเป็นห้องแถว อืม
ให้เขาเช่าอย่างนี้นะในที่ที่มีอยู่ที่บ้านเกิด
แผนที่วางไว้มันมันมันเป็น มันกลายเป็นว่าเป็นไปไม่ได้นะ
ยุติไปก่อนครับ อย่างนี้ลุงจะถอนมาก่อนหมดเลยไหมครับ
เพราะว่าถ้าเขาอุทธรณ์ภายหลังขึ้นมา มันอาจจะต้องอายัดอีกที่เหลือหรือเปล่าครับ
ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกนะเพราะถ้าถ้าผมชั่วจริงๆ
แต่แรกแล้วเนอะ นี่ผมก็
ทีนี้ค่ะทางฝากฝั่งของครูปรีชาไคร่ครวน
ก็ได้ไปที่ศาลพร้อมกับทางทนายความนะคะทนายวรยุทธ์บุญวงศัย
แล้วก็มีเจ๊บ้าบินไปด้วยนะคะ คือตอนแรกเนี่ยครับ
ทางฝากฝั่งของครูปรีชาเขาค่อนข้างมั่นใจว่าศาลจะมีคำสั่งไม่ถอนอายัดเงิน
เพราะว่าคดีอาญายังไม่สิ้นสุดแต่สุดท้ายพอฟังคำสั่งของสารเรียบร้อยแล้ว
สารสั่งให้ถอนอายัดเนี่ยค่ะทางครูปรีชาทางทนายความก็เลยบอกว่า
ก็จากนี้ไปก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของศาลไม่กังวลท่าทางหมวดจรูนจะฟ้องกลับ
เรื่องของค่าเสียหายทำให้เสียเวลาเสียโอกาสเสียประโยชน์ในการใช้เงินนะคะ
ก็ทางครูปรีชายังมีกำลังใจดีในการสู้คดีอื่นๆต่อไป ยังสู้ต่อไปครับ
กังวลไหมว่าเขาจะถอนเงินเอาไปใช้หมดก่อนเลย ก็คือตอนนี้ยังต้องปรึกษาทีมทนายก่อนนะครับ
ว่าข้อกฎหมายยังไงบ้างนะครับตัวผมเองก็ ต้องสู้ต่อไปครับ
ให้นำส่งแจ้งการอายัดนะฮะภายในเจ็ดวัน นะครับดังนั้นเนี่ย
ก็รอดูว่าภายในเจ็ดวันที่ว่านี้เนี่ยตัวทางหมวดจรูนจะสามารถรับเงินได้หรือเปล่า
อยากให้รอดูว่าภายในเจ็ดวันนี้หมวดจรูนจะได้เงินหรือเปล่า
ในความหมายว่าในเจ็ดวันนี้ที่ไม่ได้เงินนี่หมายความว่า ไม่ไม่ผมไม่ได้บอกว่าไม่ได้เงินนะ
ผมบอกว่าจะได้เงินหรือเปล่า ก็คงต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปอยู่แล้วนะครับ จะยื่นอุทธรณ์เลยไหม
ของเราคือความจริงคือความจริงนะครับณเวลานี้ก็ยังพูดอยู่
นี่ฟังทนายวรยุทธ์พูดนี่พูดเหมือนเป็นปริศนา ว่าจะต้องมีขั้นตอนดำเนินการเจ็ดวัน ค่ะ
แต่ว่าภายในเจ็ดวันรอดูแล้วกันว่าจะได้หรือเปล่าเนี่ย นักข่าวก็พยายามถามว่ามีความหมายยังไงเหรอ
มีนัยยะอะไรหรือเปล่า ก็ถ้าดูแล้วก็น่าจะมีอย่างเดียวฮะ
เพราะว่าตอนนี้ในคดีที่เป็นคดีอาญาและสารชั้นต้นท่านพิพากษาไว้เนี่ย
ยังไม่ยังไม่ได้ข่าวว่าครูปีชายื่นอุทธรณ์นะ ค่ะ
แสดงว่าอาจจะไปยื่นอุทธรณ์ในช่วงเวลานี้หรือยังไง
แต่ช่วงเวลาแค่เจ็ดวันก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวรอดูนะคะ
ถ้าเขายื่นอุทธรณ์แล้วเขาขอขออายัดอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมใ ใช่ค่ะ
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะ
เรียงลำดับเหตุการณ์กันตั้งแต่ต้นนะคะก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
หมวดจรูนนำสลากรางวัลที่หนึ่ง ห้าใบ สามสิบล้านบาทไปขึ้นเงินรางวัลที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
แล้วก็นำเงินไปเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาจังหวัดกาญจนบุรี
แต่ว่าต้องมีการหักภาษีก่อนนะคะพอหักภาษีแล้วเหลือเงินเข้าบัญชี
ยี่สิบเก้าล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทอืมหมวดจรูนได้ถอนเงินออกมาจากธนาคาร
ห้าล้านห้าแสนบาท แล้วก็นำมาใช้จ่ายบางส่วน
ทีนี้ก็เลยยังคงเหลือเงินอยู่ในบัญชี ยี่สิบสี่ล้านสามแสนห้าหมื่นบาทค่ะ
แต่นี่แหละค่ะเงินจำนวนนี้ก็ถูกครูปรีชาแจ้งขออายัดนะคะ
แล้วก็มีการต่อสู้ทางคดีความยืดเยอะมาจนถึงวันนี้ค่ะ ครับ
กระทั่งวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมานะครับศาลจังหวัดกาญจนบุรีอ่านคำพิพากษา
ในคดีอาญาในศาลชั้นต้นนะครับซึ่งครูปีชายื่นฟ้องหมวดจรูนข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร
อ่า ซึ่งก็ถือว่าคดีนี้เป็นคดีหลักแล้วก็มีผลต่อเนื่องกับคดีแพ่ง
หมายความว่าหมวดจรูนชนะคดีในศาลชั้นต้น จากนั้นทนายสิทธา
แล้ววันนี้นัดฟังคำสั่งครับยี่สิบสองสิงหาคมนะฮะ
สารมีคำสั่งให้ถอนอายัดเงินรางวัลที่เหลืออยู่ทั้งหมดอีกยี่สิบสี่ล้านกว่าบาท
โดยไม่มีเงื่อนไข รวมแล้วเงินทั้งหมดที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านมาเนี่ย
ก็ถูกอายัดไว้ประมาณหนึ่งปีสิบเดือน อ่าแต่นี่อ๋อถูกสามสิบล้านก็ อืม
ต้องหักภาษีไปแสนห้า ผมก็เลยไม่ อยากถูก เนี่ยฮะผมใช่ต้องหักภาษีค่ะ เป็นเงินรางวัล
โดนภาษีเหรอ ใช่เสียดายเงินแสนห้า เดี๋ยวทำใจได้เมื่อไหร่ผมจะถูก ค่ะไม่เป็นไร
เพราะโอกาสถูกมันยากจริงค่ะ ยากมากค่ะ ครับ